วันที่เราจะ ใช่แล้ว รวย

คือดิฉันไปถามดารงดาราหลายคนแล้ว

คุณหมอไก่พอพาทินีเนี่ยติด

เป็นเรื่องของความเชื่ออย่าว่าเรางมงายเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยของดิฉัน

ตอนแรกไปถามข่าวเรื่องพี่นางสิริพร
นางก็บอกว่าอันนี้ตามตักกะนางนะ

ไม่เลยแต่ว่าที่ฉันไปสัมภาษณ์มา
มีสองกับหนึ่งเออก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม
ก่อนพี่นางสิริพรเนี่ยงวดที่แล้วถูก
๕๕๕๐๐๐อายุคุณผู้ชมว่ากันไปค่ะ
สิริพรเนี่ยงวดที่แล้วถูก ห้าแสนห้าห้าอายุคุณผู้ชมว่ากันไป ซื้อลอตเตอรี่อะไรได้ห้าแสน

รวมไปถึงคุณกันตะถาวรนี่คำชโนธเลย

เอาเป็นว่าวันนี้ก็รอลุ้นแล้วกันนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนเฮ่งรวยมีเสียงพี่มนต์สิทธิ์ด้วยนะคะ
เชื่อไม่เชื่อว่ามันคล้องกับอาจารย์ไก่ของเราเหลือเกิน

ห้าสิบห้า

แล้วก็ค้นหาตำราหวยแล้วก็ดูเออตัวนี้น่าจับมาใส่ตัวนี้
สุดค่ะ ล่าสุดนี่เดี๋ยวมีสองเด้อ
นี่ต้องหาอะไรมาใส่ก็แล้วแต่ท่านชอบ
แต่มีสองแต่ผมแต่ใจผมชอบนะมันก็น่าจะเป็นพวก
ดิฉันคิดว่าท่องสูตรคูณจะครบแม่สิบสองแล้วพี่มนต์สิทธิ์ เมาเออแต่ดิฉัน
นะคะสองสามเพราะว่าเลขสองสามมันแบบปัง
ทำไมคะเราพูดเยอะไม่ได้
ไม่อันนี้เป็นความเชื่อคุณผู้ชมอย่างงมงายนะคะ
เป็นความเชื่อ อย่างงมงายนะแต่เราก็เชื่อ